บ
นี่คือสภาพการจราจรบนท้องถนนในนครย่างกุ้ง

รถยนต์ที่เต็มทุกช่องจราจร
กลายเป็นภาพที่ทุกคนชินตา
แม้จะเพิ่งเกิดขึ้นในช่วงไม่กี่ปี
นับตั้งแต่พม่าเปลี่ยนผ่านสู่การเป็นประชาธิปไตย
ตัวเลขของรัฐบาลเมื่อสองปีก่อน
มีรถยนต์จดทะเบียนทั่วประเทศราว ห้าแสน คัน
เพิ่มขึ้นร้อยละเก้าสิบจากปี สองพัน
หลังมาตรการนำเข้ารถยนต์ถูกผ่อนปรน
เช่นเดียวกับโรงเรียนสอนขับรถยนต์แห่งนี้
ที่มีคนพม่าสนใจมาเรียนมากขึ้นเป็นเท่าตัว
เมื่อปีที่แล้วมีนักเรียนถึง หนึ่งหมื่น คน
ส่วนใหญ่ใช้เวลาหนึ่งเดือนเรียนขับรถ

เพราะหวังจะขับรถแท็กซี่รับจ้าง

ก็มีลูกค้าเข้ามาซื้อรถใหม่คึกคัก

แต่คนขายรถกลับไม่คิดเช่นนั้น
ถยนต์บอกว่ายังมีรถยนต์ไม่มากในย่างกุ้ง

มีเหตุมาจากคนขับรถที่ไม่ปฏิบัติตามกฎ

บางคนก็จอดรถในที่ห้ามจอด
แถมยังมีแผงขายของบนถนนอีก

รัฐบาลภายใต้การนำของนางองซานซูจี

พยายามแก้ปัญหานี้ด้วยการยกเครื่อง
ระบบขนส่งมวลชนในย่างกุ้งใหม่ทั้งหมด

ซึ่งมีสภาพเก่าราว สี่พัน คัน
และแทนที่ด้วยรถประจำทางรุ่นใหม่
โดยเพิ่งนำมาใช้เมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมา
นอกจากนี้ยังยกเลิกรถประจำทางที่วิ่งซ้ำซ้อนกัน

จากเดิมที่มีราว สามร้อย สาย

น่าจะบรรเทาการจราจรได้บ้าง
คนพม่าคนนี้บอกว่าระบบรถประจำทางใหม่

เพราะก่อนหน้านี้รถประจำทางหลายคัน
วิ่งในเส้นทางเดียวกันทำให้รถติด

จะมีเส้นทางเป็นของตัวเอง
แต่โมโมลาวินผู้เชี่ยวชาญด้านการวางผังเมือง

มองว่าการแก้ปัญหาระบบขนส่งมวลชน
แค่รถประจำทางอาจไม่พอ

แต่ควรคิดไปถึงการเชื่อมโยงรถประจำทาง

แต่ยังรวมถึงเมืองใหญ่เมืองอื่นในพม่า

ถนนในพม่ายังมีคุณภาพอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อย
จาก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ประเทศ

จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน